ทีนี้มาดูเรื่องนี้นิดนึงที่กำแพงเพชร
พี่น้องคู่นี้น่าสงสารจริงค่ะ
พี่สาวอายุสิบสองน้องชายอายุ๑๑

คุณย่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสองคน

ค่อยทยอยเสียชีวิตทีละคนทีละคนทีละคน
ตอนนี้เหลือเด็กแค่สองคนสองพี่น้อง
ไม่เหลือใครอีกแล้วแล้วคุณพ่อเพิ่งเสียไปก่อนวันพ่อไม่กี่วัน
น้องเขาบอกเลยว่าไม่เหลือใครแล้ว
ร้องไห้กันแบบนี้ค่ะ
หลังจากนี้น้องเขาเขาบอกไม่รู้จะอยู่กันยังไงเลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศงานชาปนกิจศพ
นายแชล่มกล้าหารอายุห้าสิบห้าปี

อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ลูก๒คนคือเด็กหญิงนัทธวัลอายุ๑๒

คือน้องสองคนใช้คนละนามสกุลนะคะ
คนหนึ่งใช้นามสกุลคุณพ่ออีกคนนึงใช้นามสกุลคุณแม่

ที่บ้านฐานะยากจนไม่มีเงินจัดงานศพ
ชาวบ้านต้องช่วยเรียรายเงินมาจัดงานศพให้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะตัวนายแชล่มผู้เป็นพ่อป่วย
ปอดอักเสบเสียชีวิตสองธันวาคม
หลังเสร็จสิ้นงานชาปนกิจศพ
ลูกทั้งสองคนบอกเลยว่าไม่รู้จะยังไง
ชะตาชีวิตเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
เด็กหญิงนัทธวัลอายุ สิบสอง กับเด็กชายนัทธวุฒิอายุ สิบ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางลาดนะคะ

คุณย่าคือนางฟักทองกล้าหารอายุแปดสิบ
คุณพ่อคือนายแชล่มกล้าหารอายุห้าสิบ
คุณแม่คือนางจำเนียนหิริโออายุ

ปีก่อนแม่เสียชีวิต
ถัดมาคุณย่าเสียชีวิตเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
หลังจากคุณย่าเสียชีวิตเจ็ดวัน

ทยอยเสียชีวิตกันแบบนี้ค่ะ
น้องก็อยู่กันสองคนตามลำพัง
ที่บ้านไม่เหลือเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
คือน้องบอกว่าคือไม่ได้กลัวหรอกนะ
แต่คิดถึงคุณพ่อและรักคุณพ่อมากค่ะ
ตอนพ่อเสียเนี่ยมีเงินเหลือไว้กี่บาท

ดูแลกันเองแล้วบอกพ่อบนสวรรค์ว่ายังไง
พ่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูดูแลน้องเอง
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ

โอ้โหน่าเห็นใจน้องทั้งคู่มากเลยอะค่ะ

บรรยากาศในบ้านเนี่ยทีมข่าวของเราก็ได้เข้าไปดูนะคะ
น้องก็พาไปดูบอกเนี่ยตรงนี้เป็นที่นอนของคุณพ่อนะ
ตอนคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่นอนตรงนี้
คือด้วยความที่ฐานะไม่ค่อยดีอะนะคะ
ต้องเอาผ้ามากั้นแทนประตูห้อง
คือบ้านเป็นที่โล่งค่ะไม่ได้มีประตูอะไร

น้องก็ช่วยกันเก็บผ้าห่มเก็บที่นอนเก็บภาชนะ
เก็บชุดอปพรที่คุณพ่อเคยใส่

พาไปดูรูปคุณพ่อคุณแม่
พาไปดูโกรธกระดูกของคุณแม่

ถ้าคุณผู้ชมพอมีกำลังนะคะ
ที่จะช่วยเหลือน้องสองคน
เดี๋ยวเรามีเลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอ
ธนาคารออมสินสาขาพรานกระต่าย
ชื่อบัญชีนางทวีบางลาด
หรือนางดารัฐถาวรหรือเด็กชายนัทธวุฒิกล้าหารนะคะ

ใช้มือถือถ่ายภาพหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ

ช่วยเหลือสองพี่น้องที่ตอนนี้ไม่เหลือใครแล้วค่ะ